ความภูมิใจของคนไทยกันหน่อยนะครับรายการสุดท้ายของปีกับแบดมินตันชิงแชมป์โลกที่สเปน
เราเข้าชิงคู่ผสมครับ เดชาพล พัววรานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัยนะครับในชุดเข้ม
ก็เป็นมือวางอันดับสองของรายการและคู่มือหนึ่งของโลกนะครับพบกับคู่ปรับเก่ายูตะวัตานาเบะกับทาง
อาริสะ ฮิกาชิโรมือสามของรายการแล้วก็มือสี่ของโลกจากญี่ปุ่นนะครับ
คู่นี้ที่เราแพ้เข้ามาในโอลิมปิกเกมซึ่งบาสปาโป้ยอดเยี่ยมมากนะครับเอาชนะได้
เป็นครั้งที่สามติดต่อกันในรายการสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับสองเกมรวด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม
ยี่สิบสิบสี่ ก็สร้างประวัติศาสตร์เป็นคู่ผสมของไทยที่คว้าแชมป์โลกได้เป็นครั้งแรกนะครับ
โอ้โหแล้วเป็นมือหนึ่งของโลกปีนี้คว้าแชมป์แปดรายการนะครับ
แล้วคว้าแชมป์ห้ารายการติดด้วยหลังจบเกมครับพลเอกประวิตรวงสุ
ที่สามารถคว้าชัยชนะในรายการนี้มาได้ครับ ลุงดีใจมากเลย ได้ติดตามดู
ทุกคนต้องขอบคุณหนูทั้งสองคนนะครับ นะครับที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ และทำให้คนไทยมีความสุขนะ ขอบคุณมากเลย แหมตอนนี้ครับหลายข้อความบอกว่า
ไอ้ที่คุยแล้วไม่เท่าไหร่นะครับแต่เพลงที่ฟังกับเพลงอะไรครับหลายคนก็คงต้องหาคำตอบกันอยู่นะครับกลายเป็นมีม
ไปแล้วครับซึ่งบาสกับปอป้อทำสถิติคว้าแชมป์รายการที่ห้าติดต่อกันแล้ว
ก็เป็นแชมป์รายการที่แปดของปีนี้โดยเป็นคนไทยคนที่สอง
แล้วคนที่สามที่สามารถคว้าแชมป์โลกในกีฬาแบตมินตันต่อจากน้องเม รัชนกอินทนนท์นะครับ
ในปี สองพันสิบสาม ก็รับเงินรางวัลไปราวๆ สี่ล้านบาทนะครับ
ปิดฉากปีนี้อย่างสวยงามจริงๆครับยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยครับ